ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของวัยรุ่นนะครับ
ช่างกลที่ตีกัน

จะเรียกว่าหนึ่งรุมสิบหรือสิบรุมหนึ่งดี
คือเดี๋ยวท่านดูนะฮะเกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับ
นี่ฮะคนหนึ่งวิ่งมา

เจอกลุ่มจักรยานยนต์กระโดดเข้าใส่เลยคุณเห็นมาสอน

ทำไมกล้ามากเลยอะตัวเองมาคนเดียวนั่นน่ะ
ก็โดนฟันไปทีนึงวิ่งหนีไป

ใช่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว

ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกว่าหนึ่งรุมสิบหรือสิบรุมหนึ่ง
แต่มันก็ไม่ดีทั้งคู่นั่นแหละนะ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอันตรายด้วยนะครับ
สังคมออนไลน์ก็แชร์คลิป

วัยรุ่นยกพวกตีกันที่ริมถนนสายหนึ่ง

ก็อย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับ

ตกลงแล้วกลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่มีประมาณสิบคนเนี่ย
ใช้มีดฟันวัยรุ่นที่ว่ามาคนเดียวแล้วก็พุ่งเข้าไปใส่เขาเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บที่แขนนะครับ
แล้วกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์ก็พากันหนีไปนะครับ
ผู้ที่เห็นคลิปนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
อย่างเช่นบอกว่ากลุ่มนักเรียนช่างกลอีกแล้วเห็นใส่เสื้อช็อปด้วย
ไม่หมดสักทีทหารน่าจะนำไปฝึกอบรมที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มากันเป็นกลุ่มเก่งกันเชียวนะอะไรอย่างนี้นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพงศวัยแช่มลำเจียกภูมิกับการสพสามควายเผือก
เกิดขึ้นที่หน้าเทคนิคนครปฐมเป็นเหตุทะเลาะวิวาสของนักเรียนช่างกลต่างสถาบัน
โดยคนที่ถูกทำร้ายเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม
บาดเจ็บถูกมีดฟันนะฮะ

ส่วนกลุ่มจักรยานยนต์สิบคน
เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม

มาทำการสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป